ดราม่ามีแล้วดราม่าของพี่นวัดฮะดราม่าเกิดอะไรขึ้นวันก่อนที่เรานำเสนอไป
เหมือนพี่นวัดเนี่ยอัดอั้นตันใจร้องไห้ออกมาเลยคือเฮ้ย
กูยังไม่หายเลย จะออกจากโรงพยาบาลได้ไงคือตอนนี้มีคลิปเสียงดังกล่าวออกมาแล้วนะฮะอืม ค่ะ
อธิบายแบบนี้ว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นคือกำลังรักษาเนื้อรักษาตัวและยังไม่ถึงคิว
จะได้ออกกำหนดยังไม่ได้ออกด้วยแต่ไปไปมามีคนโทรศัพท์มา
มาคุยกับพี่นวัดบอกคุณหายแล้วคุณรีบออกไปเลย รีบออกไปจากโรงพยาบาลแห่งนี้เลย
พี่นวัดบอกนี่เห็นไหมเนี่ยเครื่องช่วยหายใจยังมีอยู่เลยยังไม่หาย
แต่คุณหมอเขาลงความเห็นแล้วว่าพี่นวัดเนี่ยหายแล้วดังนั้นขอเตียงคืนให้กับผู้ป่วยที่มีความวิกฤตมากกว่านี้
พี่นวัดก็ยังยืนกรานผมยังไม่หายแล้วบ้านผมก็ยังมีคนติดอยู่ทั้งบ้าน
จะให้ผมกลับได้ยังไง สุดท้ายแล้วมีคำยืนยันว่าพี่ณวัฒน์ต้องออกไปจากโรงพยาบาลที่รักษาเนื้อรักษาตัวอยู่
เพื่อกลับไปแล้วให้เตียงนี้เป็นเตียงว่างคนที่วิกฤตกว่าจะได้กลับมาใช้ในการรักษาพยาบาล
พี่นวัดเนี่ยถึงขั้นอัดอั้นตันใจน้ำตาไหลร้องออกมาวันก่อนนะฮะ
เหตุการณ์นี้ไปไปมามีการอธิบายเพิ่มเติมว่านี่เรื่องจริงหรือเปล่า
เสียง สนทนาเนี่ยเหมือนจะเป็นความจริงมีรายงานหลัง จากนั้นนะฮะหลังจากที่คลิปเสียงสนทนาเนี่ยมันออกมากูยังเที่ยวอยู่กับที่อะ มึง เป็น หมอที่ มันซวยแบบไหน
คุณหมอที่ปะทะคารมกับพี่นวัดรายงานนะฮะโดนเชิญให้ออกจากตำแหน่งหน้าที่แล้ว
คือถ้าเป็นหมอไม่พอเป็นระดับรองผู้อำนวยการเห็นไหมคว้างไอ้ตัวไอ้คอมฟอร์ตอะที่เอาไว้ปัสสาวะ
คว่างทิ้งเลยใช้คำว่ากูตลอดเลยกูยังไม่หายจะมาให้ออกได้ยังไง
ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ คุณนวัดอาการดีขึ้นแล้ว
พอคำว่าดีขึ้นต้องหายขาดไหมคำว่าดีขึ้นน่ะ

ดังนั้นสามารถที่จะกลับไปรักษาเนื้อรักษาตัวที่บ้านได้แล้ว
นี่คือเป็นไปตามกระบวนการทุกรูปแบบฮะ
สามารถที่จะกลับไปดูแลตัวเอง
ไปพักฟื้นตัวเองที่บ้านของตัวเองได้แล้ว
และเรื่องนี้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ไม่ใช่โกรธหรือเกลียดพี่นวัดที่ออกมาเคลื่อนไหว

ทางสบสยืนยันแบบนี้
แต่การพูดของคุณหมอท่านรองผอคนนู้น

อาจจะดูแล้วมันฟังไม่รื่นหู

ถ้าเป็นแบบนี้ เข้าใจว่าจากการสื่อสารคาดเคลื่อนเท่านั้นเอง

เป็นไปตามหลักเกณฑ์หลักการทุกรูปแบบนะครับ
นี่คือดราม่าที่เกิดขึ้นกับพี่นวัด
และสรุปอีกทีตกลงออกไหมเนี่ย

แปลว่าในวันสองวันนี้
พี่นวัดต้องออกจากโรงพยาบาลแล้ว